เหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นกลางดึกครับ

วอดไปอย่างน้อยเนี่ยห้าสิบล้านบาทฮะ

เรียกว่าตลาดรังสิตตรงก็อาจจะไม่ได้
มันอยู่ใกล้กับตลาดรังสิต ฝั่งไหน
ซอยศูนย์การค้ารังสิตหก

อำเภอธัญบุรีปฐุมธานี

ภายในเป็นกระดังเก็บอุปกรณ์เสริมสวย
แล้วไหม้โหมรุนแรงดูความระอุดิ

เป็นลำพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า

ลามห้องข้างซ้ายข้างขวา

รถดับเพลิงเนี่ยหลายสิบคันมาฉีดน้ำ

น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ คือน้ำอะ
ฉีดเสร็จต้องไปเติมใหม่ฉีดเสร็จไปเติมใหม่ทำอย่าง

จริงฮะสามชั่วโมงกว่าจึงสามารถสามชั่วโมงเลยนะ
จึงสามารถคุมสถานการณ์เพลิงเอาไว้ได้

หลังจากที่เจ้าหน้าที่สงบไฟด้านนอกได้แล้ว
จะเข้าไปตรวจสอบด้านในไม่ได้แล้วนะฮะ
มันต้องมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเพราะกลัวว่าอาคารจะซุด

เจ้าหน้าที่จึงต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังเพราะว่าอาคารนี้เป็นอาคารค่อนข้างเก่าด้วย
ความเสียหายอะไรบ้าง อาคารไฟไหม้ท่านเห็นแล้ว
รถที่จอดไว้มอดฮะหลายคันรวมความเสียหายเบื้องต้นเอาเฉพาะเบื้องต้น

พนักงานร้านอาหารบอกว่าได้ยินเสียงบึ้ม
อะไรนะฮะพนักงานร้านอาหารในช่วงวินาทีเกิดเหตุบอกได้ยินเสียงบึ้ม
คล้ายกับหม้อแปลงระเบิดอยู่ในโกดัง
จากนั้นมาก็ยืนมองไอ้บึ้มเนี่ยมันบึ้มอะไร
พอมองสักพักอ้าวจากบึ้มกลายเป็นไฟ

คราวนี้แหละตั้งสติได้วิ่งไปบอกชาวบ้านย่านนี้
และแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าคำว่าบึ้มเบื้องต้นตกลงแล้วมันเกิดจากสาเหตุใดกันแน่
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบรายละเอียดในเชิงลึกต่ออยู่ครับ